แต่ดวงเกือบถึงฆาตจริงเพราะอะไรรู้ไหม
เจ้าของหอเนี่ยบอกว่ามีกระสุนปริศนา
มันทะลุหลังคาทะลุฝ้าแล้วก็มาตกอยู่ที่ห้อง
หน้าห้องของคนที่เช่าหอเนี่ยคุณผู้ชม
เกือบตายซะแล้วสินะคนในหอเนี่ย

เจ้าของหอคือนางดารันโมรารำอายุห้าสิบสี่ปีโทรแจ้งตำรวจที่สภ.เมืองบุรีรัมย์เลย
ให้มาตรวจสอบตำรวจก็มากันเพียบเลยค่ะ
เป็นหอพักสองชั้นหอพักดารันเนี่ยนะคะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
แล้วคุณดารันเนี่ยเอากระสุนปืนนะนะใส่ในถุงพลาสติกยื่นให้คุณตำรวจดูคุณ
ตำรวจดูนี่ที่มันตกลงมาแล้วคุณตำรวจตามดิฉันขึ้นมา
นี่นี่นี่อันนี้กระสุนปืนแล้วตำรวจดูที่ฝ้าสิคะ
ฝ้าเพดานหน้าห้องเบอร์ห้านั่นน่ะคุณตำรวจเห็นไหม
มันเป็นรูกระสุนเลยมันทะลุฝ้าลงมาแบบนี้
แล้วทีนี้เราก็ไปคุยกับทั้งสามีของคุณดารัน
ก็คือนายวิโรธเล่าเหตุการณ์ให้ฟังด้วยว่ามันเป็นยังไง
รวมถึงคุณดารันก็เล่าเอาเดี๋ยวให้ฟังกันเลยนะคะ แต่ก็สงสัยว่ามันมาจากไหน
มองไปมองมาเห็นรูเนี่ยทะลุลงมา ก็ ตกใจแล้วมายังไงเนาะปืน พอเห็นครั้งแรกรู้สึกไงฮะ ช่วงนี้ปิดเทอมมาเล่นอะไรนี่ เล่นปืนเล่นอะไรช่วงโควิด ให้อยู่บ้านอยู่อยู่เชื้อเพื่อชาติ มาเล่นอะไรดูที่ แหมบ้านเสียหายเลยนะนี่นะเล่นไม่รู้เรื่องนี่ โยนลังคดีนะไม่ถูก
เด็กหอถ้าถูกเด็กหอใครจะรับผิดชอบล่ะ
คือสามีของคุณดารันบอกว่าตอนแรกได้ยินเสียงดัง

แต่พอมาดูตอนเช้าเนี่ยเพิ่งเห็นเป็นรอยแบบนี้
แล้วคุณดารันก็บอกว่าบ้านเธอไม่ได้อยู่ที่หอนะ

ถ้าเกิดว่าเบี่ยงทิศกระสุนนิดเดียวมันไปตกที่บ้าน
บ้านเธอสมาชิกอยู่หลายคนไม่รู้ว่าจะมีใครเป็นอะไรหรือเปล่านะคะ
แต่เบื้องต้นตำรวจก็เก็บหัวกระสุนเอาไว้แล้ว

เป็นหัวกระสุนชนิดไหนและมาจากทางไหนใครเป็นคนยิงค่ะ